เตือนภัยกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับการเล่นแชร์นะคะ
โดยเฉพาะยุคนี้เนี่ยมีโลกออนไลน์โอ้โห
เขาเรียกแผนซ้อนแผนมีการซับซ้อนกันเขาบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ
แม้แต่คนที่ดูจะประวัติดีมีฐานะก็อาจจะโกงได้เหมือนกรณีนี้ค่ะ
กว่า สิบ คนนะคะนำหลักฐานคำเชิญชวนของเพจป้อมมหาเฮง
ให้กลุ่มผู้เสียหายเข้าร่วมเล่นแชร์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เข้าแจ้งความกับ
โกงเงินไปรวมมูลค่ามากกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ ซึ่งวิธีการของเพจนี้นะคะ
ก็จะเชิญชวนผู้ที่สนใจเล่นแชร์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
โดยจะมีวงแชร์หลายวงค่ะเช่นรายวันรายสิบวันแล้วก็รายเดือน
โดยแต่ละวงเนี่ยจะมีผู้เล่นตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป มูลค่าประมาณ สิบ ล้านบาทเลยล่ะค่ะ
บุคคลที่สนใจจะร่วมเล่นแชร์เนี่ยก็สามารถร่วมลงเงินเขาคิดมือละ สองหมื่น บาทนะคะ
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบประวัติเจ้าของเพจ เบื้องต้นพบว่าเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตในจังหวัดขอนแก่น
ก็เลยทำให้ผู้เสียหายเชื่อว่าจะไม่ถูกหลอกลวง
แล้วก็ในระยะแรกนะคะที่ร่วมเปียร์แชร์ลูกแชร์มีการส่งดอกให้กับเท้าแชร์ตามปกติ
แต่เมื่อผ่านมาระยะหนึ่งลูกแชร์ที่ได้รับเงินปันผลไปแล้วก็หนีค่ะ
ไม่จ่ายค่าดอกเบี้ยต่อทำให้เงินในส่วนนั้นขาดตอน
จนส่งผลกระทบให้ลูกแชร์ในวงนั้นๆได้รับความเดือดร้อนนะคะ
กลุ่มผู้เสียหายเชื่อว่าบุคคลที่ร่วมเปียร์แชร์ในมือต้นเนี่ย
เป็นกลุ่มหน้าม้าของเท้าแชร์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ ทั้งนี้จากการตรวจสอบยังพบว่า
มีผู้เสียหายจาก เฟซบุ๊ก ดังกล่าวกว่า สามร้อย คน เสียหายรวมอาจมากถึง แปดสิบ ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจรับเรื่องไว้ตรวจสอบต่อไปนะคะ แต่บอกเลยว่าตามไม่ยากหรอก
Digital footprint นะคะมีเยอะสามารถไปสืบเสาะกันได้นะคะ
แม้จะปิดเพจนี้จะอะไรไปแล้วก็เห็นไหมตอนนี้ก็ยังรู้แล้วเป็นผู้ที่มีสตังค์อยู่ใน ขอนแก่นอืม
ค่ะ นะคะ ต้องติดตามกันต่อไป